เป็นช่วงที่เราจะได้เรียนรู้แง่คิดมุมมองของนักธุรกิจ

วันนี้เป็นชีวิตมุมมองของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง
แต่ว่าความคิดยิ่งใหญ่มาก
เขาบอกว่าความสุขของเขาคือการให้โอกาส
และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในขณะที่หลาย ๆ คนอาจจะมองว่า
ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองนั้นเป็นความสุขที่สูงสุดของชีวิต
แต่กับแพทย์หญิงนลินีภัยบูลเจ้าแม่ธุรกิจขายตรงกิฟฟารีน
ที่มียอดขายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทต่อปี
กับมองความสุขที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ไปดูบทเรียนชีวิตของเจ้าแม่รายนี้นะคะ
ในช่วงของถอดสูตรกับคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ
เป็นภาพที่ไม่คุ้นตานักสำหรับคนภายนอก
กับอิริยบทของแพทย์หญิงนลินีภัยบูล

เจ้าของอาณาจักรกิฟฟารีน

ปลุกเร้าสร้างแรงกระตุ้นให้คนสู้

และกองหนังสือขายหัวเราะอีกปึกใหญ่
ภารกิจในฐานะแม่ทัพกิฟเฟอรีน
มีเรื่องให้แก้ปัญหาอยู่ทุกวัน
การอ่านหนังสือเบาสมองทำให้เธอไม่เครียด
และมีมุมมองดีมาใช้เป็นพลังแห่งวาธศิลป์
สร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าสมาชิก
มันช่วยเรา มันช่วยในเรื่องด้านจิตใจยังไงอะคะคุณหมอ

ก็มีความรู้สึกว่างานของเราใหญ่ใหญ่แล้วมันก็เครียด
นะคะ ก็อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุข
ตลอดชีวิตเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องบอกเลยนะคะว่า

ที่ทำงานหนักเพราะว่าเป็นคนที่อ่านการ์ตูน

นะคะแล้วก็จะบอกให้นักธุรกิจกิฟฟารีนทุกคน

เพราะว่า สามสิบแปด เป็นอายุที่เราก็จะไม่ทำให้เราทำตัวเละจนเกินไป

ในขณะเดียวกันก็ยังมีความ active ค่ะ

ตุ๊กตามีเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เธอหลงรัก

โดยเฉพาะตัวโปรดสีขาวที่แม่ซื้อให้เป็นของขวัญ
ตอนสอบติดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ

เพราะว่านี่เป็นตุ๊กตาสีขาวตัวแรกนะ

อ่า ตัวไหนอะอยากดูค่ะ ค่ะ อยากดูไหมคะคุณพลอย ค่ะ เอาน้องให้ดู ค่ะ โอ้

นี่ตัวเท่าไหร่คะตอนนั้นนะคะคือ
เชื่อไหมว่าตัวนี้ตอนนั้นพันสามร้อยบาท

ตอนนั้นมันคือ สามสิบเก้า ปีมาแล้วนะคะ
น้องอายุ สามสิบเก้า ปีมาแล้วนะคะ
สะสมนาฬิกาเรือนหรูและผ้าพันคอหลากสี

หมอต้อยบอกว่านอกจากการให้ผู้อื่นแล้ว
ก็ต้องให้ตัวเองเพื่อสร้างกำลังใจที่ดี

เติบโตอย่างมั่นคงขององค์กร
ไม่ได้ทำให้ประมุกกิฟเฟอรีนทำงานน้อยลง
เธอต้องทำงานเกือบทุกวันแม้แต่เสาร์และอาทิตย์
ก็ต้องเดินสายไปต่างจังหวัด

ดึก ก็จะตื่นประมาณแปดโมงค่ะ

นอนประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งดึกนะคะ
นะคะ แต่ว่าก็ก็ได้นอนพอนะคะ
ตื่นมาแปดโมงเก้าโมงก็มาทำงานที่นี่ค่ะ

ประธานกิฟเฟอรีนยอมรับว่าปีนี้ต้องทำงานหนักมากขึ้น
เพราะยอดขายกิฟเฟอรีนปีที่ผ่านมาเติบโตไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
เนื่องจากเศรษฐกิจถดถอย
เนรมิตคลังสินค้าเก่าย่านพระรามหก
ให้เป็นอาคารสำนักงานสไตล์อังกฤษ
โทนสีอบอุ่นเป็นสิ่งแรกที่เธอทำในปีนี้
เพื่อรองรับการขายและพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพมากขึ้น
แล้วหลักในการบริหารงานของเราอะค่ะ หลักๆแล้ว มันมันมีอะไรบ้างอะคะ
องค์กรของกิฟฟารีนต้องเรียกว่าตอนนี้โตมาก

เพราะฉะนั้นความยากก็จะมากขึ้นตามขนาดองค์กรที่โตขึ้น นะ ค่ะ
เพราะว่าคนที่เข้ามาก็จะมีความหลากหลาย

ในแง่ของผู้บริหารจัดการก็ต้องพยายาม balance
ให้อยู่ในกรอบที่อยู่ร่วมกันได้โดยสันติและอย่างมีความสุข
วันนี้อาณาจักรกิฟเฟอรีนไปไกลกว่าที่เธอคิด
ยอดขายปีละกว่า ห้าพัน ล้านบาท
และการสยายปีกไปปักหมุดอีกหลายประเทศในอาเซียน
แต่เอาเข้าจริงเป้าหมายของเจ้าแม่ขายตรง
กลับต้องการให้กิฟเฟอรีนเป็นสถาบันที่อยู่อย่างยั่งยืน
มากกว่ายอดขายมโหลานแต่ไม่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้

ที่เป็นที่สร้างเจ้าของกิจการที่ยั่งยื

ไม่ว่าหมอจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม

ได้สร้างบทเรียนให้กับแพทย์หญิงนาลินี
บทเรียนชีวิตและบทเรียนธุรกิจ
ทำให้เธอรู้ว่าคุณค่าของความสุข
ไม่ใช่เงินทองชื่อเสียงหรือความสำเร็จ

และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้าง
นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง พิมรจิต เอื้อวงชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน